หากคุณขับรถแล้วไปทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมา
อย่าคิดว่าจะรอดพ้นสายตาณ ตอนนี้ อืม

และทุกคนสามารถที่จะบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้

เป็นเหตุการณ์ที่เขามีการแชร์กันในโลกโซเชียล
กรณีคนขับรถกระบะสีขาว
ขับไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์จนล้มแล้วก็บาดเจ็บ

นี่เป็นประกายไฟขึ้นบนท้องถนนเลยแบบนี้

รับผิดชอบกับการกระทำของตัวเองหน่อย

เขาบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นี่เห็นไหมคะคุณ

ใช่นะคะคือรถกระบะเนี่ยนะคะ
ขับมาเฉียดรถจักรยานยนต์นะคะ
จนล้มคว่ำแล้วก็ถลายไปตามพื้นถนน

รถคันหลังตามมาเบรกทันค่ะ

ติดต่อไปยังผู้ที่โพสต์คลิปอุบัติเหตุนี้
ยืนยันว่าเป็นคลิปของตัวเองจริง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม
แถวถนนสองศูนย์หนึ่งเส้นเลี่ยงเมืองชายภูมิ
คือวันนั้นเนี่ยเจ้าตัวก็บอกถ้าเขาขับรถเร็วอีกนิดนึง
ถ้าเขาเบรกไม่ทันเนี่ยเขาอาจจะชน

นะคะเพราะว่าถนนเลี่ยงเมืองเนี่ยส่วนใหญ่จะขับเร็ว
สาเหตุที่โพสต์คลิปลงแบบนี้
เพราะว่าต้องการช่วยตามหารถกระบะคันที่ก่อเหตุ
ออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อผู้บาดเจ็บนะคะ
เราก็ติดต่อไปยังผู้เสียหายค่ะ
ก็คือนายอนุชาทองล้อมอายุ ยี่สิบ ปี

มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา
เล่าเหตุการณ์วันนั้นนะคะว่าประมาณสองทุ่ม
ขับรถจักรยานยนต์กลับบ้านที่ชัยภูมิ
ถูกรถกระบะคันนี้มาเฉียวชนจนล้มจนบาดเจ็บ

เบื้องต้นแจ้งความไว้แล้วที่สถานีตำรวจภูธรเมืองชัยภูมิ

เขาขี่มาแล้วแซงซ้ายชนผมผมอยู่เลนซ้ายครับความเร็วประมาณ ไม่เกินหกสิบครับขับช้ามากแล้วมันมีกระบะที่แบบ ไม่รู้จะรีบไปไหนขับมาชิด
ซ้ายแล้วก็แบบแซงซ้ายชนแล้วก็หนีผมเลยผมก็ไปโรงพักแล้วก็ไปแจ้งความบันทึกประจำวันแต่ตำรวจแบบ ไม่ได้สนใจอะไรครับผมเขียนใส่สมุดโน้ตตัวเองไว้ว่าเออเดี๋ยวลงให้ยุ่งเรื่องคดีอื่นอยู่
ไม่ได้สนใจคดีนี้มันแบบเล็กน้อยอะไรอย่างนี้ ผมก็เลยแบบว่าเออผมก็ได้วีดีโอมานะ
เนี่ยมีหลักฐานมีอะไรมันพอจะดูป้ายทะเบียนได้
เขาก็บอก ให้ไปซูมหาดูเอาเองเข้าคอม
ดูเอาเองแล้วกันเพราะเขาทำไม่เป็นเหมือนกัน ผมก็เลยแบบดูเวลาในนั้นอะสองทุ่มห้านาที
ขอดูกล้องแบบ เทศกิจเทพอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ มันต้องมีใบบันทึกประจำวันแต่ตำรวจ
เขาไม่ได้ออกให้ผม เมื่อวานผมก็ไปโรงพักอีกรอบเพื่อที่จะเอามอเตอร์ไซค์ผม ปรากฏว่า คนที่รับ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะตำรวจภูธรเมืองชัยภูมิก็บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานเดี๋ยวจะ

แล้วก็ไปตรวจสอบเลขทะเบียนรถคันก่อเหตุ
และจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุดค่ะ